ยุคที่เราต้องกักตัวอยู่บ้านแบบนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยนะว่า

ในการสร้างความสุขให้กับคนดูค่ะคุณผู้ชมค่ะ
จำได้ไหมก่อนหน้านี้ดาราเขาใช้แอปพวกแบบ
เกี่ยวกับฟิลเตอร์ลอยสักอะไรแบบนี้มาเป็นชาวร็อกกันเยอะแยะมากมาย
ล่าสุดมีแอปเอาใจคนรักอยากจะเป็นตัวการ์ตูนค่ะ
แน่นอนคนดังในวงการบันเทิงทั้งหลายไม่พลาดขอเล่นแอปพลิเคชันนี้ด้วย
มาเริ่มกันที่ฝ่ายหญิงน้องใหม่ดาวิของดิฉัน
สวยมากนะคุณผู้ชมจึ้งเลยจริงนะกับลุคนี้นะคะ
ตามมาด้วยสาวร่างจิ๋วเต้ยเจรินพรนี่เป็นยังไงตาตมตากลมพอจะดูออกไหมว่าเป็นเต้ย
พอได้อยู่นะได้อยู่นะรุ่นใหญ่ก็มาเหมือนกันไม่แพ้กันนะจ๊ะ
แม่ตั๊กสิริพรของเรานี่เลยค่ะแม่โพสต์รูป
ใช่แล้วก็บอกว่าอยากจะเป็นตัวการ์ตูนมากกว่า
แม่ตัวจริงแม่ก็สวย ใช่
ด้วยแม่ฮายอภพรค่ะขอเล่นกับเขาด้วยเหมือนกัน
สวยงามดุดองค์ราชินีในการ์ตูนเทพนิยายเลยค่ะแม่ค่ะเหมือนน้องเหมือนเจ้าหญิง
ฝ่ายหญิงไปกันแล้วมาดูฝ่ายชายกันบ้างดีกว่านะคุณผู้ชม
พี่ปีเตอร์คอปเดรันดอลเอากับเขาด้วยค่ะจัดให้สามรูปแบบเลยนะ
เป็นเวอร์ชั่นหล่อเข้มหล่อละมุนหรือว่าจะเป็นหล่อใสมีแก้มป่องด้วย

หล่อหมดทุกลุคจ้ะหนุ่มคนนี้ก็หล่อไม่แพ้กัน
พี่ก้องสหรัฐนะจ๊ะเห็นแบบนี้เนี่ย
ส่งรอยยิ้มให้แฟนหล่ออบอุ่นมากเลยมาทั้งสี่ลุคเลย
น่าเอ็นดูมากเลยเนาะ คือดูเป็นคนดีนะคาแรคเตอร์ในการ์ตูนดูเป็นคนดีเลยแหละ น่ารักดีค่ะ ใช่
ยังไม่ทิ้งคาแรคเตอร์ของตัวเองว่าอย่างนั้นเถอะ
ส่วนเซตนี้เขามาทั้งบ้านเลยคุณผู้ชมบ้านพี่เจเจตรินค่ะ
บ้านนี้ทรงดีมากอะดูดิคุณพ่อคุณแม่สามเจ้านะคะดูดีมากเลยอะ

เออคล้ายเลยคล้ายเลย
ส่วนอีกหนึ่งบ้านบ้านหมอโอ๊คกับโอปอลจัดให้ค่ะ
ดูเป็นการ์ตูนครอบครัวสดใสน่ารักมากอลินอลันแม่โอบพ่อโอ

นั่นน่ะสิคือหน้าคล้ายกันหมดเลยนะ

อนะตามด้วยครอบครัวพี่เต๋าสมชายค่ะคุณผู้ชม
มาเลยครบสี่คนพ่อแม่ลูกนะจ๊ะ

ของลูกชายพี่เต๋าอะดี ใช่
ปิดท้ายที่บ้านพี่เปิ้ลนาคอนกับแม่จูนค่ะ

นิวเออมันก็ได้อยู่เหมือนกันนะคุณนะ อ่าปิดท้ายท้าย เอออยากจะลองอยู่เหมือนกันนะอย่างเงี้ย
สุดค่ะคุณแม่ลิเดียขอส่งตัวแทนเป็นรุ่นจิ๋วพี่ดีแลนด์น้องเดมี่
ลูกชายลูกสาวตะมุตะมิสุดสุดคือเอาจริงนะ
บ้านนี้เขาหน้าเหมือนตัวการ์ตูนอยู่แล้วปกติเนี่ยเดมี่กับดีแลนเนี่ยเขาจะชอบแต่งตัวเป็นตัวแอนิเมะต่างๆอยู่แล้วไง
แล้วดูดิรูปเนี้ยแบบว่าเท้าคางอะ น่ารักโอ้สุดยอดเลย เดมี่ใช่ไหม ใช่
เดมี่เนี่ยถือว่าเป็นไอดอลตัวจิ๋วของหลายบ้านเลยหลายคนเนี่ยชอบแอบส่องดูหน้าน้องเดมี่
คือไม่ใช่อะไร คุณพลอยอะสารภาพมาตอนคุณท้องอยู่คุณก็ดูรูปน้องเดมี่ทุกวันใช่ไหม ตุ๊กตา
ทุกวันก็หวังว่าเออขนตาจะได้สักครึ่งหนึ่งของเขานะลูกนะ เออ รอลุ้นกันนะคะ